ถามคำถามหนึ่งถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นผู้ว่าครับ
สิ่งแรกที่คุณจะทำหรือว่าสามเดือนแรกที่คุณจะทำ
หลังจากที่ได้เป็นผู้ว่าจะทำอะไรอยากรู้ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามในสองสนามเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครค่ะ
เดี๋ยวต้องมาดูนะคะว่าจะถูกใจจะโดนใจคนกรุงขนาดไหนค่ะ
เพราะว่าถามไปว่าอย่างแรกที่จะทำถ้าเกิดได้เป็นผู้ว่า
จะทำให้คนกรุงได้เห็นอะไร ภายในช่วงร้อยวันแรกด้วยนะ
ใช่ค่ะ เออทำเร็วทำด่วนแล้วก็ทำเลยนะคะ เขาบอกต้องทำเร็ว
บอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยถ้าได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครวันแรกเลยนะ
จะไปขอสัญญาต่ออายุรถไฟฟ้า ขอต่อสัญญาอายุรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาดูก่อนเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะก็จะเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วม
จะติดตั้งจะซ่อมเครื่องสูบน้ำที่ชำรุดให้พร้อมใช้งาน
จะสำรองยาวัคซีนให้พอจะวางระบบสาธารณสุขให้พร้อม
รับนักท่องเที่ยวตั้งแต่มิถุนายนเลยนะคะ ครับ
ก็ใกล้เคียงกับนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีค่ะ
บอกว่าสิ่งแรกเลยที่ผมจะทำเนี่ยคือเตรียมบริหารจัดการน้ำ
เพราะว่าเลือกตั้งเสร็จปั๊บหน้าฝนพอดีไง
จะพร่องน้ำในคลองรอฝนที่จะมา
เดี๋ยวลองฟังไหมสองคนนี้อะฟังเลยค่ะ ผมว่าต้องเปิดเผยร่างสัญญาต่ออายุสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียวให้ได้นะครับ

มารถที่จะพยากรณ์บอกว่าอาทิตย์หน้าวันพุธพฤหัสศุกร์ฝนจะตกหนัก
เรารู้แล้ว depression มันก่อตัวมามันจะเข้ามาเนี่ย
เราควรจะพร่องน้ำในคลองรอ ถ้าเราพร่องน้ำในคลองรอเนี่ย
เท่ากับว่าเรามีแก้มลิงที่เรามีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
ต้องไปลงทุนสูบน้ำสามารถสูบน้ำได้เร็วนะฮะ
สถานที่สูบน้ำบางทีแบบ สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ลูกบาทเมตรคือสิบสองแท้ง หนึ่งวินาทีคือสิบสองแท้ง

สูบแป๊บเดียวเนี่ยคลองถึงพื้นไม่เคยมีการทำ
ถามว่าทำไมไม่ทำ เพราะคุณใช้งบประมาณในการลอกคลองปีหนึ่งเป็นร้อยล้าน
และถ้าคุณสูบน้ำออกจากคลองคนจะเห็นเลยว่ามึงไม่ได้ลอกจริงไง
เนี่ยค่ะสองคนฟังไปแล้วนะคะทีนี้พอไปถาม
บอกว่าร้อยวันไม่มีทางเป็นจริงได้แค่คิดก็หมดเวลาแล้ว
แต่ถ้าจะแก้ไขแค่เรื่องเดียวก็พอจะทำได้บ้าง
แต่คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ากรุงเทพมันไม่ได้มีแค่ปัญหาเดียว
ทั้งหมดนี้เป็นวาธกรรมเชื่อไม่ได้นะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
ที่ไทยรัฐทีวีเอามาให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
เดี๋ยว ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ คุณผู้ชมจะได้เอาข้อมูลตรงนี้
มาประกอบการตัดสินใจเพราะดูสิขึ้นหน้าจอมาว่าเหลือเวลาอีกสิบเก้าวัน
ที่เราจะได้เลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครกัน
ส่วนคนอื่นเดี๋ยวรอติดตามได้นะคะ
คุณผู้ชมฮะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะแสดงความคิดเห็น
หรือว่ามีคำถามคาใจอยากจะให้ผู้ว่าคนสมัครเนี่ย
เขาตอบมาหน่อยเขาจะช่วยเหลือคนกรุงอย่างไรนะ
ไทยรัฐก็เลยอยากชวนชาวกรุงทุกคนมาร่วมบอกร่วมเล่าร่วมแชร์
ปัญหาที่ทุกคนเจอทางช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง
พร้อมติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครนะครับ
ท่านจะโพสต์รูปวีดีโอหรือข้อความก็ได้หมดเลยนะ
เรามาร่วมส่งปัญหาถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกันนะครับ
เสียงสะท้อนของคุณนั้นสำคัญมากนะครับ